ตอนนี้ดอกดาวเรืองทั่วทั้งประเทศตอนนี้ก็เริ่มบานสะพรั่งออกดอกสีเหลืองแล้วนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ก็มีดอกดาวเรืองประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ต้นนะคะ ถูกปลูกไว้ในพื้นที่กว่า ห้าสิบ ไร่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมดอกดาวเรืองซึ่งตอนนี้บานสะพรั่งรถติดยาวเหยียดเลยนะคะ
ทหารกองพลทหารที่หนึ่งรักษาพระองค์ร่วมกับเจ้าหน้าที่อบตแก่งเซียน

ช่วยกันจัดระเบียบการจราจรซึ่งเป็นเส้นทางเข้าออกแปลงทุ่งดาวเรือง
รวมใจพักบริเวณเนินเขาทอง
หลังนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัด
ให้ความสนใจไปเที่ยวชมแปลงดอกดาวเรือง
จำนวน สี่แสนห้าหมื่น ต้นบนพื้นที่ ห้าสิบ ไร่
รถติดยาวหลายกิโลเมตรค่ะ
นายสมชายฝักทองนายกอบตแก่งเซียนบอกว่า
ดอกดาวเรืองตอนนี้เริ่มออกดอกสวยงามกว่าร้อยละเจ็ดสิบแล้ว
โดยช่วงสามวันที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเข้าชมแล้วนับแสนคน
โดยทุ่งดาวเรืองรวมใจพักนี้นะคะ
เปิดให้ประชาชนเที่ยวชมได้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้
จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจะเริ่มเคลื่อนย้ายต้นดาวเรืองไปประดับ
ตามส่วนราชการต่างในจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ลำเลียงเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
นักท่องเที่ยวก็เพลิดเพลินกับประสบการณ์ท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นะคะ
คือการนั่งรถอีโกกหรือว่ารถไถนา
เดินตามผ่านะคู่ใจของเกษตรกรไปชมดอกดาวเรือง
แล้วก็ชมธรรมชาติกลางหุบเขา
บนเส้นทางคดเคี้ยวที่เต็มไปด้วยหลุมแล้วก็บ่อ

ก็สร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ

เจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอธาตุพนม

ว่าดาวเรืองจะบานสะพรั่งในช่วงงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้นะคะก็ยังเตรียมน้ำดื่มกว่า หนึ่งหมื่น ขวด
แจกจิตอาสาและก็ประชาชนที่ร่วมพระราชพิธีด้วย
ส่วนบริเวณเกาะกลางถนนแยกป่าไม้
เทศบาลเมืองกาลสินกลุ่มจิตอาสาช่วยกันดามกิ่งดาวเรือง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกหนัก
ก็ทำให้กิ่งดาวเรืองนั้นเสียหาย
จิตอาสาก็เลยช่วยกันนำตะเกียบไปผูกเชือกฟาง
เพื่อดำกิ่งต้นดาวเรืองให้มีความแข็งแรงมากขึ้น
ในวันที่ดาวเรืองจะออกดอกแล้วก็ชูช่อสวยงามทั่วเมืองตลอดเดือนตุลาคมนี้

ต้นดาวเรืองที่นายไพโรธมาลากุลณอยุธยา
นายกเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์
นำเจ้าหน้าที่ปลูกไว้เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
จำนวน สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ต้น
ตอนนี้เริ่มออกดอกสวยงามค่ะ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำไปประดับตกแต่ง
สถานที่ถวายดอกไม้จันทร์ในช่วงพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
คือวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้